ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้รับวัคซีนหรือเปล่านะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งพอได้รับวัคซีนเข็มที่สอง
และมีอาการคุณคุ้มคลั่งจะฆ่าตัวตาย
ทีนี้สามีของเธอนะต้องถ่างตา
ทางตาไม่ได้นอนมาแปดวันเพื่อมาเฝ้าอาการเลยครับ
เพราะว่าภรรยาที่ก่อนหน้านั้นคือก็เป็นคนปกติแหละ
แต่หลังไปรับวัคซีนมาโอ้โหมีอาการคุ้มคลั่งกลางคืน
ไม่หลับไม่นอนเลยและคิดจะฆ่าตัวตาย
บางทีก็ตัวสั่นงันงกอะไรแบบนี้นะครับ
นี่ฮะเราก็ไปถึงบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเอาเรื่องราวมาลงในโลกโซเชียล
และทีนี้พอลงปุ๊บนะฮะก็มีแอดมินของเพจบ้านดุงอัปเดตบ้านดุงนี่อยู่อุดรนะ เขาก็เลยแจ้งเข้ามาในแฟนเพจไว้แบบนี้ครับบอกว่ามีหญิงสาวอายุยี่สิบหกปีคลุ้มคลั่งคิดจะฆ่าตัวตาย ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเทพเทวีตำบลถ่อนนาลับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ทีนี้อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือหน่อยเข้ามาตรวจสอบหน่อยนะครับ
ทีมข่าวของเราเข้าไปถึงบ้านที่ได้รับแจ้งมานะครับ
ก็ตอนเข้าไปนะคุณนะพบว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้คุ้มคลั่งแล้วเพลีย
เป็นช่วงจังหวะที่ผู้หญิงหลับอยู่ในบ้าน
ส่วนกลุ่มบรรดาคุณพี่คุณป้าเนี่ยญาติญาตินะญาติญาตินะฮะ
สามีแล้วก็ญาติญาติคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ทีนี้ครับก็ไปสอบถามทางสามีแล้วก็ญาติ
สามีบอกว่าโอ้โหภรรยาผมนะคุณมีอาการหลอนคุ้มคลั่งพูดคนเดียว
อาการผิดปกติมันเกิดขึ้น
หลังจากไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
เก้า ครบสองเข็ม
พอกลับบ้านนะเริ่มมีอาการตัวสั่นงันงก
แล้วก็มีอาการพูดคนเดียวคุ้มคลั่ง

สารพัดวิธีที่จะฆ่าตัวตาย
วิ่งให้รถชนบ้างล่ะกระโดดน้ำบ้างล่ะ
นี่ตอนที่ทีมข่าวของเราไปคุยกับสามีนะ
สามีนะคุณทำตาปลือเลยจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่อยู่แล้ว
บอกว่าตอนนี้ได้นั่งพักหายใจหายคอสักนิดนึง

เมียผมเนี่ยสลบสลายอยู่ข้างในแล้ว
เมียผมเพิ่งสิ้นฤทธิ์อยู่ข้างในนะ
โอ้ผมเนี่ยต้องเฝ้าเมียตลอดเวลานะฮะ
สามีของผู้หญิงคนนี้คือนายกรุงโรมเมืองขวาอายุสามสิบเจ็ดปี
เล่าให้ฟังบอกว่าภรรยาผมเป็นชาวลาว
ชื่อศรีสุพรรณวิลัยศักดิ์หรือว่าลา

มีพาสปอร์ตเข้าไทยถูกต้องตามกฎหมาย

หน้านั้นไม่มีอาการผิดปกติไม่เคยคุ้มคลั่ง
แต่พอฉีดวัคซีนสองเข็ม

เป็นไข้จนช็อกเลยคราวนั้นแต่ก็หายดีหายเป็นปกติ
ต่อมาวันที่สองพฤศจิกายน

เข็มแรกฉีด ยี่สิบแปด ตุลา

หรอมันห่างกันแบบอาทิตย์เท่าไหร่อาทิตย์

แอสต้าเซเนก้า วันที่สองพฤศจิกายน

วันที่สามนะคุณมีอาการหลอนคุ้มคลั่งทันที

ตอนนี้ผมเองไม่ได้นอนมาแปดวันแล้ว

ดูแลไม่ให้เมียวิ่งออกนอกบ้านไปฆ่าตัวตาย
บางครั้งนะกระโดดอยู่คนเดียว

ที่ผู้หญิงคนนี้ถูกแอบถ่ายไว้
แล้วกระโดดเหยิงอยู่หน้าบ้าน

กระโดดเหยิงอยู่หน้าบ้านนะคุณ

นี่ฮะกระโดดอยู่แบบนั้น

บอกว่าเดี๋ยวจะไปสวรรค์เดี๋ยวจะไปสวรรค์แบบนี้นะครับ

ภรรยาเกิดอาการหลอนคลั่ง

ส่วนป้าของนางหล่าก็เล่าให้ฟัง
บอกว่านางหลาดหลอนคลั่งจะฆ่าตัวตาย
ก็เชื่อเหมือนกันว่าเป็นผลมาจากวัคซีน
อยากให้หมอมาไขข้อข้องใจให้หน่อยนะครับ
ฟังเสียงทั้งสามีแล้วก็ญาติของนางสาวหลากันนะฮะ ฉีดรอบแรกแก้ไขฉีดเข็มแรกแก้ไข แก้ไข ปก
ฉีดยาสองเข็ม หมอให้ยามากินกับบ่นอน
คือบอกว่านางหล่าไม่หลับไม่นอนเลยคุณ

วิ่งออกจากบ้านอย่างเดียวจะไปฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลยนะครับ

ใครไม่เคยเจอเนี่ยก็อาจจะไม่รู้หรอกนะครับ
แต่ทางญาตินอนไม่หลับแล้วคุณ
วันแล้วผัวนอนไม่หลับ ต้องคอยเฝ้าอยู่แบบนี้นะบางทีก็ ใช่
ตัวภรรยาก็ตื่นขึ้นมามีอาการร้องห่มร้องไห้เสียใจอะไรก็ไม่รู้
นี่ต้องพิสูจน์นะแล้วจริงๆดิฉันอยากได้คำตอบด้วยว่า
ทำไมถึงฉีดวัคซีนแบบอยู่ใกล้กันไม่ได้เว้นระยะขนาดนี้นะ

คือห้าวันฉีดเข็มใช่ไหมเข็มสองแล้วเนอะ นั่นสิครับ ใช่ค่ะ
ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็จะถึงหมอปลาด้วยอีกหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันนะคะเรื่องเกี่ยวกับวัคซีน
ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่ากับอาการแบบนี้ส่วนข่าวนี้ค่ะ